ไปหาสองเทพกุมารที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์สุดคุณผู้ชม
งานนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนเอาไปดูจ้า กำแพงเพชรบรรยากาศที่นี่คุณผู้ชมที่วัดน้ำเชตวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบนะคะ ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัด อ่าฮะ
ครับ ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็มีประชาชน
คนที่เริ่มสายศรัทธาไอ้ไข่หรือว่าสองเทพกุมารเนี่ย

สองเทพกุมารที่ว่าคือกุมารน้องปิ่นเพชรและกุมารน้องไข่ค่ะ
ที่ยืนเด่นตรงานอยู่ตรงนี้
โดยทั้งกุมารน้องปิ่นเพชรและน้องไข่ต่างก็มีคนศรัทธามากมาย
โดยเฉพาะสถานเรื่องโชคลาภ
ขอโชคลาภอะไรก็ได้สมปรารถนามาแล้ว
เป็นคู่หูดูโอแห่งการขอโชคขอลาบ
ดับเบิ้ลโชคดับเบิ้ลลาบไปเลยทีเดียว
และยิ่งช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ไงคุณชนะ

ชาวบ้านและสาธุชนผู้ที่มีความเลื่อมสายศรัทธาก็หวัง

ก็เลยมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ไม่ได้มามือเปล่านี่
เอาน้ำดื่มน้ำแดงชุดทหารขนมจีนรถของเล่นรูปปั้นไก่มาถวายด้วย
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกกันว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะ
จริงแล้วก็มีไอ้ไข่หรือกุมารไข่เนี่ยอยู่หลายวัดมากเลย
แต่ที่วัดน้ำดิบแห่งนี้นะมีรูปปั้นกุมารน้องปิ่นเพชรด้วย
ก็คือมีสองเทพกุมารเลยไงก็เลยถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคล
เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์แบบยกกำลังสอง
พอกราบไหว้ขอพรกันเสร็จแล้วนะคะต้องขอย้ำอย่างนี้ว่า
มีสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย ก็คือ
ไปส่องอ่างน้ำมนต์นี่อยู่ใกล้ตรงนั้นแหละ
ส่องด้วยตาไม่พอจะถ่ายภาพเก็บเอาไว้ไปดูต่อก็ได้

ก็ตามสะดวกตามอัธยาศัยนะ
แต่ส่วนใหญ่อ่างน้ำมนต์เขาก็ไม่ค่อยให้คนไปทำอะไรกับอ่าง
อย่างเช่นบางคนอาจจะถือสิริมงคลว่าเฮ้ยเอาเหรียญหยอดลงไปไหม

ที่นี่เขาทำพิธีได้นิ่งมากเลยนะคะ

ให้ดูเอาไว้แล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจริงนะ

บอกตรงอะไรที่มันเป็นของเล่น

นี่มันเสี่ยงนะมันคือเรื่องของการลงทุนนะ
อันนี้เล่าให้ฟังกันแบบนี้ไม่ใช่หลายคนทุ่มหมดตัวหมดหน้าตัก